เพื่อนบ้านเป็นทหารยศจ่านี่ฮะ

กลางมาข่มขู่โดยเฉพาะมาข่มขู่พ่อของเธอ
เหมือนว่าจะไม่ชอบขี้หน้ากันคุณผู้ชม
เคยถึงขั้นเรียกให้เธอลงมาจากรถมาเคลียร์กัน

เนี่ยแล้วเธอต้องมาร้องกับสื่อแบบนี้ฮะ

ประมาณ
มีปัญหาอะไร เดี๋ยวมึงไม่จบแน่เดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวก่อนเนี่ย มันมันมันมันโทรศัพท์ตรงตรงตรงนี้ผมเห็นอยู่เมื่อกี้ มึงไม่ต้องไปโทรบอกใครหรอกไม่มีใครช่วยมึงได้หรอก

สงสัยจะมีเรื่องกันมานานแล้วนะเนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องที่ค้างคากันมานานคุณผู้ชมฮะ
คลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นพฤหัสสบดีที่แล้วครับ

ตอนที่เพื่อนบ้านซึ่งเป็นทหารยศจ่าสังกัดกองทัพเรือ
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านของผู้เสียหายครับ
นี่ผ่านไปรอบหนึ่งผ่านมาอีกรอบหนึ่ง
บ้านหลังนี้อยู่ที่พื้นที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
ก็พูดจาด่าทอคมขู่พ่อกับพี่ชายของผู้เสียหาย
จนเธอเนี่ยต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสิบธันวาคม

ก่อนหน้านี้นะจ่าทหารคนนี้
ไม่ชอบขี้หน้าพ่อของเธอครับ อืม
เห็นทีไรเป็นไม่ได้นะต้องตะโกนด่า
ถึงขั้นสั่งห้ามเลยสั่งห้ามพ่อเธอไม่ให้ออกจากบ้าน
แล้วก็ตามระรานเรื่อยมาครับ
ขณะไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะ
จ่าทหารคนนั้นก็ไม่หยุดครับ
วันที่สิบเอ็ดธันวาคมเธอขับรถเข้าบ้าน
ดันขับสวนกับจ่าทหารคนนั้นพอดีเลย
เขาย้อนกลับมาเคาะกระจกรถ
บอกให้เธอลงลงมาจากรถมา

เธอเนี่ยยิ่งรู้สึกโดนคุกคามขึ้นทุกวันทุกวัน

เราก็ต้องคุยกับฝั่งของจ่าโอมด้วย
ไปที่บ้านจ่าโอมเลยคู่กรณีนี้
เขาชี้แจงว่าส่วนตัวเขาไม่มีปัญหากับใคร

มาพูดจาหยาบคายกับพ่อแม่ของตน

จนมาถึงปีนี้ก็รวมแล้วสามปี

โอมยอมรับเออผมพกจริง

ส่วนแม่ของจาโอมบอกว่า
เธอเดินออกกำลังกายตอนเช้าที่ไร

และดันมาทำตัวใสซื่อน่าสงสารด้วย
อันนี้แม่จ่าโอมบอกนะคุณผู้ชม

เขาบอกเขาสุดจะทนกับพฤติกรรมของบ้านไหนล่ะ

มักจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านแทบทุกหลังเลย

บ้านตรงข้ามเปิดไฟครอบครัวนี้

แล้วก็ไปด่าเขาไปทุบกระจกบ้านเขา
เปิดไฟหน้าบ้านของเราก็ไม่ได้เหรอ โอ้เอ้า

แล้วชาวบ้านก็ยังบอกอีกว่าบางครั้งเนี่ย

ฝั่งบ้านจ่าโอมก็ไปหาว่า

ต้องใช้รถไฟฟ้าไงรถพลังงานไฟฟ้า

จัดงานขึ้นบ้านใหม่ก็ไปหาว่า
บ้านอื่นจัดงานเสียงดัง

เรื่องของเสียงเนี่ยเราก็ว่ากันไม่ได้นะคุณผู้ชมฮะ

ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
ชาวบ้านเนี่ยไปแจ้งหน่วยงานต้นสังกัดของจ่าโอมเลยคุณผู้ชมฮะ ผู้บังคับ ค่ะ
บัญชาบอกว่าที่ทำได้ก็ทำได้แค่ตักเตือน ส่วนจ่าโอมยังพูดอีกว่าเนี่ย พวกเองอะเก่งแต่ไปฟ้องต้นสังกัด ทำอะไรไม่ได้หรอก ชาวบ้านทำยังไง อืม

ขณะเรื่องนี้เป็นข่าวแล้วจ่าโอมกับครอบครัว
ยังไปไล่ด่าชาวบ้านที่ไปให้ข่าวด้วยนะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างรับเรื่องจากชาวบ้านเพิ่มเติม

เดี๋ยวจะลงโทษทำรงวินัยอย่างเคร่งครัด
เพื่อไม่ให้ทำพฤติกรรมนี้ซ้ำอีกนะครับ

เผื่อว่าฝั่งของจ่าโอมเนี่ยโดน

แต่จริงจ่าโอมเขาออกมาพูดแล้วนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ขอโทษคู่กรณีแต่ขอโทษสังคมแล้วกัน
ถ้าสมมุติว่ามองเขาเนี่ยกระทำไม่ดี